มีแก๊งวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์โอ้โหแล้วไปป่วนชาวบ้านใน ชุมชนนะฮะ
ทำอะไรปลาระเบิดปิงปอง
หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีคนหนึ่งครับขี่มอเตอร์ไซค์จะไปตามจับให้ได้

ตรงนี้คือริมถนนซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบ ครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นเนี่ย
ขี่เกาะกลุ่มไปด้วยความเร็วเลยนะสองสามคัน
แล้วสักพักหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งขี่ตามไป
หลังจากนั้นครับมีเสียงระเบิดดังขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือเช้ามืดเมื่อวานนี้
ตำรวจกับกู้ภัยรับแจ้งจากพลเมืองดีว่า
มีวัยรุ่นมาก่อเหตุปลาระเบิดปลาระเบิดปิงปองใส่บ้านชาวบ้าน
ก็เลยตามไปจะไปจับกลุ่มตัวไปจับได้ที่ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบเก้าครับ
ไปเจอเยาวชนอายุสิบห้าปีนะคุณผู้ชมปากแตก มีแผลที่มือแล้วก็เท้าขวาครับ อืมอืม
เนี่ยที่เราเบลอไว้เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่ โดยมีนายธีรพัฒน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ครับ
คนนี้แหละที่บอกว่าเป็นพลเมืองดีแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปจับมาได้คนหนึ่ง
ก็คือจับวัยรุ่นอายุสิบห้ามาได้ แล้วธีรพัฒน์พลเมืองดีก็ยืนคุมเชิงรอเจ้าหน้าที่อยู่
ก็มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับเยาวชนวัยสิบห้าปีนะก่อนจะพามาโรงพักครับ
นายธีรพัฒน์ที่เป็นพลเมืองดีให้การว่าตอนนั้นผมนั่งทำงานอยู่ในบ้าน
อยู่ในซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบตอนนั้นผมได้ยินเสียงบึ้มบึ้มสองครั้ง
แล้วก็เห็นวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่องแว้นอยู่แถวหน้าบ้าน
จนไปทันไปจับเขาได้ทันครับที่ซอย ยี่สิบเก้า
ผมเนี่ยถีบมอเตอร์ไซค์ให้รถล้มไปเลยนะแล้วก็ไปล็อกตัวมาได้คนหนึ่ง
ส่วนที่เหลือเนี่ยหนีไปได้ แล้วคนที่ถูกจับได้
คุณผู้ชมมาเชื่อไหมว่าเยาวชนอายุสิบห้านะ
ตอนโดนจับมือยังมีระเบิดอยู่เลย
เนี่ยนะเนี่ยนะ โอ้โ ห เออวัน นี้
วัยรุ่นกลุ่มนี้มันไม่ได้มาแค่ครั้งแรกครับ
มันชอบมาปลาระเบิดอยู่ในซอยแล้วทีนี้ผมก็ไม่เคยมีอะไรกับพวกมันนะ
แต่มันมาปลาแบบว่าในบ้านผมพ่อแม่ผมเขาเดือดร้อนนะครับ
ทีนี้คือจังหวะมันมาปลาวันนี้พอดีผมทำงานอยู่หน้าบ้านพอดี
ผมก็เลยรีบขับรถตามมันออกไปผมไปทันมันเกือบประมาณตรงเฮลแลนด์นะครับ
ตรงถนนแจ้งผมก็เลย มือมันถือระเบิดอยู่
ผมก็เลยรีบกระโดดผมขับรถตีคู่ผมก็กระโดดถีบถีบมันเลยครับ
เพราะว่ามันมือมันถือมือมันถือระเบิดอยู่ผมก็เลยล็อกคอมันอีกคนนึง
มันวิ่งข้ามถนนวิ่งข้ามเกาะกลางไป
โอ้โหธีรพัฒน์นี่ใจเด็ดจริงๆ เห็นเยาวชนที่ถือระเบิดอยู่ก็กล้าถีบมอเตอร์ไซค์เขาล้มเลยนะ
ต่อมาครับทีมข่าวลงพื้นที่จุดที่มีการปาระเบิดกัน
เจอพวกสะเก็ดระเบิดคุณผู้ชมแตกเกลื่อนอยู่บนพื้นน่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ประกอบระเบิดนี่แหละ
ลักษณะเป็นเทปพันสายไฟดำๆเนี่ยด้านในแตกออกแล้ว
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าเออพวกเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดเหมือนกัน
แต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูครับมีแค่ธีรพัฒน์พลเมืองดีคนนี้กล้าตามไป
ชาวบ้านเขาบอกพอได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ท่อดังด้วยก็กลัวกันว่าจะเป็นเหตุแบบเด็กแว้นตีกัน
แล้วจุดนี้เคยมีวัยรุ่นมาปลาระเบิดใส่คู่อริแล้วก็เป็นลานประลองอะพี่เบิร์ต

วัยรุ่นชอบมานัดกันตีกันมีเรื่องกันบ่อยครั้งอยากจะให้ตำรวจเข้ามาตรวจตราให้มันบ่อยกว่านี้หน่อย
อย่างไรก็ตามครับตำรวจคุมตัวเยาวชน สิบห้า ปีไปดำเนินคดีฐานใช้วัตถุระเบิดในที่สาธารณะ
แล้วเดี๋ยวจะขยายผลจับกลุ่มพรรคพวกที่หลบหนีมาเพิ่มเติมครับคาดว่าก็น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมดครับ